สถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็ต้องอยู่บ้านกันนะ
เราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตมาก

เพราะว่าเราสไลด์หน้าจอดูข่าวอัปเดตข่าวสารดูเรื่องราวความสนุก
ทำให้เราคลายเครียดกันไปก็จากโซเชียลมีเดียนี่แหละบางส่วนนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่านอกจากเรื่องราวต่างที่ทำให้เราอมยิ้มได้ในโซเชียลแล้ว
เรื่องราวที่คนชอบเข้าไปดูมากที่สุดก็เป็นเรื่องราวของบรรดาสัตว์น้อยน่ารัก
หรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าบรรดาสรรพสัตว์นี่แหละ
ที่ทำให้เรามีความสุขได้วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูกันค่ะ
เริ่มกันที่เจ้าแมวเหมียวนอกจากเกิดเป็นแมวแล้วยังต้องมีหน้าที่อย่างอื่นด้วย
อย่างแรกคือต้องเป็นเพื่อนเล่นกับเจ้าของ
ดูสิคะอ้าวเข็นให้หนำใจ
เปิดเทอมเมื่อไหร่ข้าจะได้พักบ้าง
เป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกัน
ถูกใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม
ยังไม่หมดอีกหนึ่งหน้าที่คือ
เป็นหน่วยกู้ภัยไล่ตุ๊กแกออกจากบ้าน
ปะโถให้เราเป็นหน่วยกล้าตายซะงั้น
เอ้าฉันเก่งฉันทำได้จ้า
ต่อกันที่น้องช้างสัตว์ใหญ่ใจดี
คู่บ้านคู่เมืองของเราที่มีประโยชน์และก็ความสามารถล้นเหลือ
ความสามารถแรกไม่ได้เป็นภาษณะในการออกรบอย่างเดียว
ยังเป็นภาษณะให้คนในชีวิตประจำวัน
แถมช่วยเปิดประตูบ้านให้อีกด้วย

งานสายแดนส์ก็ไม่พร่องจ้า
แหม คอและขาพริ้วเชียวนะ
ยังไม่หมดเรื่องของวัฒนธรรมไทย

พี่ควานตักบาทน้องช้างก็ตักด้วย
เรื่องนี้ช้างทำได้

เจ้าสี่ขาที่ถูกยกให้เป็นเพื่อนที่

และความสามารถก็สุดไม่น้อยกว่ามนุษย์เช่นกัน
หากคุณเจ็บป่วยเขาจะอยู่เฝ้าไข้ข้างคุณเสมอ
หากคุณนอนเขาก็ไกวเปรย์ให้
หากคุณขาดคู่หูสายแดนซ์เขาก็เต้นได้ เอาสิ
และสุดท้ายน้องหมาสามารถเป็นนักแสดงขั้นเทพได้จ้า
จากสุขภาพดีแต่ดันแกล้งทำเป็นขาเป๋
เพื่อให้คนเมตตาปล่อยให้ข้ามถนน
แม่ร้ายกาดนักนะอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะหยิกก้นให้
ยกขาแล้ว กระเพกละ

ดู ดู โอ้โห

จริงนี่เป็นยังไงคะสัตว์โลกน่ารักความสามารถทะลักจอของเราที่นำมาฝากกันในวันนี้

น่ารักนะก็ให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกันไปคลายเครียดกันไปในช่วงนี้นะคะ